บ่าถาโถมมาเนี่ยผ่านตรงจุดนี้ก็เลยทำให้ปริมาณน้ำสูงอย่างที่เห็น
บ้านสองชั้นอาจจะยังพอโชคดีหน่อยแต่ถ้าบ้านชั้นเดียวเนี่ยแทบไม่เหลือ
แต่สองชั้นคุณดูสิครับ นี่นี่น้ำท่วมหมด
เข้ามาข้างในแล้วนะ คนอยู่ไม่ได้นะเนี่ย
ข้าวของเครื่องใช้คือต้องถอดปลั๊กก่อนครับตัดไฟเพื่อความปลอดภัย
คืออันที่ขนได้พอขนย้ายออกไปก็ขนออกไปก่อน
แต่ที่ขนไม่ได้ก็คืออาจจะต้องยอมตัดใจปล่อยทิ้ง
แล้วเมื่อกี้เห็นไหมฮะน้องหมาเองก็ต้องขึ้นไปอยู่ตรงขั้นบันได
คือนี่คือความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นสถานการณ์ล่าสุดตรวจสอบในวันนี้
แต่ทีนี้ครับถ้าย้อนกลับไปเมื่อวานเนี้ยฮะ
กรุงเทพฝนตกรถติดวัน ศุกร์ใช่ไหม อา ค่ะ

เพราะหลายคนเจอปัญหาคือฝนตกหนักแล้วมีต้นไม้โค่นล้ม
โคราชเองก็เกิดเหตุการณ์คล้ายกันครับคุณขวัญคุณผู้ชม
ที่บ้านตะกุดขอนที่ตำบลท่าช้าง
ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าโอ้โหตอนนี้ชาวบ้านเดือดร้อน
ต้องมาอยู่บนถนนต้องอยู่ที่เต็นต์อำนวยการชั่วคราว

โหคุณมันเหมือนเคราะห์ซ้ำกรรมซัดเลยอะ
ใช่ครับแล้วคุณดูนะครับ
นี่คือพื้นที่ที่ชาวบ้านเนี่ยเขาอบพยพมาอยู่ชั่วคราว
ร้อยสี่สิบห้า หลังคาเรือนที่ถูกน้ำท่วม
ค่ะ โอ้โฮ พังหมดเลย แล้วดูสิครับ ลมมัน แรงถึงขนาดที่ว่าเต็นท์พังเต็นท์ล้ม
หนักกว่านั้นคุณขวัญคุณ ผู้ชม ทำไมคะ?
มีบางคนฮะโดนเต็นท์เนี่ยที่ถูกลมพัดแรงเนี่ยฟาดเข้าหน้าอย่างจัง

คุณพี่คนนี้กลางหน้าผากฟาดเข้าไปเต็มแรงเห็นเนี่ยแบบนี้นะเย็บสามสิบเข็มนะฮะ

เนี่ยครับเห็นไหมตาขวาปูดเลยคุณพี่หายไวๆนะครับ
ตอนนี้ส่งตัวปฐมพยาบาลรักษาแล้วเรียบร้อย
ขอให้แข็งแรงปลอดภัย
ส่งกำลังใจไม่ใช่แค่ในพื้นที่โคราชนะ
หลายพื้นที่ตอนบนของประเทศ
ลุ่มเจ้าพระยาเองก็ต้องระมัดระวังไม่ ประมาท ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมีอัปเดตแบบนี้อยู่เรื่อยนะครับ